คุณผู้ชมครับเกิดเหตุวัยรุ่นยกพวกตะลุมบอลกัน
ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดลำปาง
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งราย
นำคลิปภาพเหตุการณ์มาโพสต์ในโลกโซเชียล
มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยว่าทำไมช่วงนี้
ที่นี่ถึงเป็นเมืองดุจัง
ค่ะ นะครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีหนึ่ง
วันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเด็กแห่งชาติ

ริมถนนสายลำปางแม่ทะตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
โดยในคลิปจะเห็นภาพวัยรุ่นสองกลุ่มเข้าตะลุมบอลกันภายในปั๊มน้ำมันนะครับ
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นมีทั้งผู้ชายและผู้หญิง
จากหน้าตาจากท่าทางหรือจากรูปร่างแล้ว
เขาคาดว่าอายุของกลุ่มวัยรุ่นน่าจะประมาณแค่ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีเองคุณ
มีกันประมาณ สิบห้า คนนะครับชุลมุนวุ่นวายเกิดการทะเลาะวิวาท
พวกตีกันอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายหลายคนมีอาการมึนเมาสุรา
หลังเกิดเหตุไม่นานได้มีตำรวจขับรถเข้ามาพร้อมเปิดสัญญาณไฟวาบไซเรนเนี่ยนะครับ
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีออกจากปั๊มไปอย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายวัยรุ่นหนึ่งคนอายุ สิบเก้า ปี
มีบาดแผลฟกช้ำตามร่างกายหลายแห่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยประถมพยาบาล
ผู้บาดเจ็บไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาลก่อนจะเดินทางกลับบ้านทันทีนะครับ
ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้
ซึ่งพนักงานปั๊มเล่าว่าขณะเกิดเหตุเธอได้เข้าเวรทำงานอยู่พอดิบพอดีเลย
วัยรุ่นทั้งสองกลุ่มมายกพวกตีกันบริเวณห้องน้ำ
ที่เหตุการณ์จะบานปลายจนมีการตะลุมบอลกันต่อที่บริเวณลานเติมน้ำมัน
เพราะดีที่ไม่มีใครถูกลุกหลงได้รับอันตราย
เด็กป้งเด็กปั๊มตกอกตกใจหลบกันหมดนะฮะ
และที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาแล้วหลายครั้ง
และยังทำให้มีทรัพย์สินของปั๊มน้ำมันได้รับความเสียหายด้วยนะครับ
ตอนนี้ที่ปั้มเนี่ยทรัพย์สินปั้มเสียหายบ้างครับ?
มีประตูห้องน้ำคนพิการเจ้ากระจกแตก ห้ามคือบ่ฮื้อเขาเข้ามาบ่ได้หรอกเจ้า
นะครับเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลของลำปางด้วยนะครับ
แล้วก็เขียนข้อความไม่รู้เกิดอะไรขึ้นวัยรุ่นไล่ตะลุมบอลกัน
บางคนก็บอกเด็กเอ้ยเด็กดีแต่มาตีกันซะตรงนี้นะครับ
เกรงกลัวกฎหมายเลยก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับ
แล้วก็บางรายบอกว่าการที่วัยรุ่นมาตีหรือทะเลาะกันเนี่ย
ส่วนใหญ่เกิดจากการเมาสุราและเจ้าหน้าที่ไม่เอาจริงเอาจัง
ปล่อยให้มีการขายเหล้าให้กับเยาวชนจนเป็นเหตุดังกล่าวนะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ทราบว่าวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มมีเรื่องกันมาก่อนจากผับแห่งหนึ่ง

แล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นมาสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปครับ